เรารู้นะคือว่าเป็นเรื่องของคนทั้งคู่
ใช่แต่ว่าสังคมก็ติดตามดูนะฮะเพราะว่าเรารุ้นกันอยู่ว่าเอ๊ะ
เจ้าเก๋ เจ้าแหลม กับน้องเก๋ เจ้าแหลม น้องเก๋
หรือคุณพัชรีวันกัณหาและสิบตำรวจตรีวิศักดิ์สินวังเอกเนี่ย

เพราะเราลุ้นกันมาตั้งแต่ที่เขาไปชกป้องกันแชมป์โลกกับเอสตาด้าแล้วนะ
แล้วปรากฏว่ากลับมาก็ยังรักกันอยู่เลยเหมือนจะแต่งงานกัน
แล้วนี่คืออีกไม่กี่วันจะแต่งงานกันแล้ว
อาทิตย์ก่อนก็เพิ่งมีการไปลองชุดแต่งงาน
คุณผู้ชมอาจจะบอกว่าพอมันเป็นเรื่องของคนสองคน
ทำไมเราต้องมานำเสนอให้เป็นข่าว
เพราะว่าเจ้าแหลมคือเป็นคนดัง
และเราอยากเห็นเรื่องราวความรักเรื่องราวดีเกิดขึ้นบ้างนะฮะ
คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาเกี่ยวกับข่าวของเจ้าแหลมกับน้องเก๋แล้วกัน
เพราะวันนี้ยังขึ้นพาดหัวในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้
น้องเก๋เปิดใจเมื่อวานเปิดใจเยอะมากนะฮะ
หมดรักแหลมแชมป์มวยโลกนิ่งสั่งแม่อย่าออกสื่อ

ยังไงเราติดตามเรื่องนี้กันดีไหมครับ

เมื่อวานนะครับน้องเก๋พัชรีวัลกัณหา
ได้แถลงข่าวในคอนโดของเธอสื่อไปเยอะมากนะครับ
เก๋เปิดใจอะไรบ้างเราติดตามกันนะครับ
หลังจากที่น้องเก๋เองมีการโพสต์เฟซบุ๊กมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
ว่าได้ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์ต่อกัน
ทั้งที่เตรียมจะเข้าพิธีวิวากันในสัปดาห์หน้านี้แล้ว
ก็ก่อให้เกิดกระแสมากมาย
ทั้งในการขุดคุยภาพเก่า
ระหว่างน้องเก๋กับผู้ชายหลายคน
โลกโซเชียลได้เห็นกัน
ว่าจริงแล้วน้องเก๋ก็ไปคบหาดูใจกับคนอื่นหรือเปล่า
จึงเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เรื่องราวความรักของเจ้าแหลมกับน้องเก๋เนี่ย
ถึงมีอันต้องมาถึงปลายทาง

โพสต์เมื่อวันพระรหัสบดีตอนเย็นนะคะคุณผู้ชมบอกว่า

อยากให้เช็คด้วยว่ารูปตั้งแต่ตอนไหนเพื่ออะไร
เก๋ไม่เคยคิดว่าตัวเองดีหรือถูก
เก๋โพสต์ว่าจบด้วยดีคือปัจจุบันค่ะ

และเก๋กับพี่แหลมต่างคนต่างมีคนใหม่จบนะคะ
เอาล่ะฮะหลังจากที่มีการโพสต์กันในโลกโซเชียลโซเชียล

เมื่อวานน้องเก๋เปิดใจเลยนะครับ

ใช่เป็นคอนโดที่เจ้าแหลมศรีสะเกดซื้อไว้เป็นเรือนหอนะ

ในการไปป้องกันแชมป์กับฮวนฟานซิสโกเอสตราด้า
น้องเก๋พัชรีวัลออกมาแถลงข่าว
ไล่เลี่ยงข้อความที่แถลงข่าวเพราะเยอะเหลือเกิน
ตั้งแต่มานั่งผู้สื่อข่าวเริ่มถามน้องเก๋
เก๋พูดประโยคแรกว่าที่มาแถลงข่าววันนี้
เพราะต้องการออกมาขอโทษบุคคลในภาพทั้งสองคน
ที่เมื่อกี้ได้เห็นแล้วนะในตอนต้นของข่าวนะฮะ

บอกว่าเป็นบุคคลที่มีผู้ไม่หวังดี
นำภาพเหล่านี้มาโพสต์ไว้ในโลกโซเชียล

แต่เมื่อมาเห็นรูปดังกล่าวทำให้เขาต้องทะเลาะกับครอบครัวของเขา

ตอนนั้นตนกับพี่แหลมก็มีเลิกลากันไปอยู่แล้ว

แต่สุดท้ายเมื่อรู้กันอยู่ว่าไม่ใช่

ดังนั้นรูปดังกล่าวพี่แหลมเองก็รู้มาโดยตลอด
และรูปเหล่านั้นไม่ควรจะมาเกี่ยว
และไม่ควรจะมาเป็นสาเหตุของการยุติความสัมพันธ

เธอก็บอกว่าฝากประเด็นแรกคือขอโทษสองคนนี้ก่อน
คือตัดประเด็นตรงคนอื่นออกก่อนเลย
ฟังเสียงน้องเก๋ก่อนฮะ
ก็คือห่างกันตอนนั้นพี่แหลมก็คือเขาชกมวยพี่กิจก็อยู่บางนา

บอกพี่หลังเออเกดมีคนอื่นนะแบบเนี้ย

มีช่วงหนึ่งที่เก๋หนีจากพี่แหลมไปเพราะพี่แหลมมีคนอื่น

ในรายการที่เก๋ถ่ายอยู่ที่เซ็นทรัลบางนาคลิปนั้นก็มีที่เก๋บอกว่า
ก็พี่แหลมกลับมาพี่แหลมบอกขาเก๋ไม่ได้

พี่แหลมก็คือพี่แหลมไม่ใช่เทพเจ้าไม่ใช่แบบพระนะคะก็พระอินทร์
บุญไม่ใช่ไม่ใช่คนธรรมดาเก๋ก็คนธรรมดา
คือเท่าที่ฟังน้องเก๋ให้สัมภาษณ์นะ
ก็จะรู้เลยว่าเรื่องราวความรักของเจ้าแหลมกับน้องเก๋
ก็ลุ่มดอนมาโดยตลอดนะครับ
ไม่เหมือนกับภาพที่เราคิดไว้

เรามองเห็นเจ้าแหลมแล้วก็น้องเก๋ที่มาเป็นกำลังใจให้
หรือแม้แต่เจ้าแหลมที่ให้สัมภาษณ์ว่าจะแต่งงานกับน้องเก๋
หรือว่าแบบมีน้องเก๋เป็นกำลังใจ
ถูกต้องอย่างปีที่แล้วคือเราก็เห็นเจ้าแหลมมีการขอแต่งงาน
แล้วก็เล่าเรื่องราวชีวิตให้ด้วยว่าผ่านอะไรด้วยกันมาตั้งเยอะ
ตอนนั้นกินมาม่าถ้ามีมาม่าห่อเดียวเนี่ย

ตั้งแต่ตอนที่ไม่มีอะไร

ใช่ครับแต่เท่าที่ฟังน้องเก๋ให้สัมภาษณ์
เก๋บอกว่าคือมีการรักเลิกกันแล้วหลายครั้งนะครับ
แม้กระทั่งเขาเรียกว่าโอ้โหมาถึงจุดที่
ต่างคนต่างเปิดโอกาสให้ลองไปคบหาคนอื่นดู
คุณเรื่องราวความรักถ้าถึงจุดนี้เนี่ย
มันสุดเหมือนกันนะลำบากใจด้วย

คือเก๋ก็บอกพี่แหลมพี่แหลมลองคบกับคนอื่นก็ได้

เก๋ก็เคยลองไปคบกับคนอื่นดู
ก็ไปคบจริงแล้วพอถึงเวลาถ้ามันไม่ใช่

มันเหมือนเปิดใจคุยกันเปิดโอกาสคุยกัน
ไม่ปิดบังสิ่งใดแล้วที่ผ่านมา

ก็ไม่เข้าหูกันก็ดังนั้น
ก็มีการแยกทางกันไปบ้าง นะครับ

ที่ผ่านมาความทุกข์ยากเนี่ย

เพียงแต่ยังมีเรื่องที่ติดค้างคาใจ
เจ้าแหลมคิดคำพูดที่ดีกว่าที่เคยพูดมาได้

ก็มีโอกาสที่จะกลับมาใช้ชีวิตร่วมกันใหม่

ทะเลาะกันแยกกัน

ฮะ เก๋ไม่รู้ว่าอนาคตเก๋กับพี่หลามจะจะดีกันได้ไหมจะกลับมาคืนดีกันไหมแต่เก๋ก็มีความรู้สึกดีเก๋คิดว่าเก๋ทำร้ายครอบครัวเก๋ไม่ได้ ไม่ว่าวันนี้เราจะเลิกกัน แต่อย่างหนึ่งคือเรามีความรู้
ดีก็คือเรายังเป็นพี่น้องกันอยู่ เรายังเป็นคนที่ห่วงใยกันอยู่แกก็ห่วงเกดเสมอแกก็ห่วง
ที่จริงอะเมื่อคืนเราคุยกันก็เกือบจะมา
ดีกันแล้วอะจนแบบเกดไม่โอเคตรงที่ยังยังไม่หยุดเนี่ยค่ะ เกดเลยบอกว่าถ้าจะแบบมาขอโทษเกดถ้าจะดีจริงๆแบบไปไปคิดคำพูดมาให้มันดี
นะครับน้องเก๋บอกการที่เราเลิกกัน

จนมันเกินคำว่าแฟนไปแล้วคุณ

ถึงจะเหมาะกว่าแต่สาเหตุที่แยกกันอยู่เพราะรู้สึกเบื่อกันมากกว่า
เหมือนกับพูดจาอะไรก็ไม่เข้าหูนะครับ
แต่ว่าการแยกกันครั้งนี้
ไม่ได้แยกกันแล้วแยกกันเลยนะ
ความรักความผูกพัน

เพราะเราถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน
การที่หนูออกมาแถลง

คือพี่แหลมยังบอกเลยว่าถ้าพี่แหลมว่าง
แหลมจะมานั่งเคียงข้าง

เพราะว่ากลัวเดี๋ยวเจอนักข่าวซักเยอะ

หรือว่าไปเห็นว่าเธอถ่ายรูปกับคนอื่น

เธอก็เลยต้องการที่จะแสดงจุดยืนที่ชัดเจนของตัวเธอ

ใช่ ซุ่มซ้อมอยู่ เงียบเลยแต่ว่า เขาก็ต้องต้องซ้อมมวยเยอะเลย
พอเรื่องแบบนี้มันมีผลกระทบนะกับเรื่องของการซ้อม
เพราะว่าอย่างทางด้านผู้บังคับบัญชาของเจ้าแหลมเองนะคะ
ผู้กำกับการสพอุทุมพรพิสัยก็บอกเหมือนกันว่าตอนนี้

กลัวไงจะไม่มีกระจิตกระใจในการซ้อม
อีกสองเดือนข้างหน้าจะต้องขึ้นชกป้องกันแชมป์อีกครั้งหนึ่ง
ทีนี้พอผู้บังคับบัญชารู้เรื่องแบบนี้เนี่ย
ก็ได้แต่ให้กำลังใจแล้วก็เป็นห่วงนะคะ
ส่วนเสียหุยนะโปรโมเตอร์และผู้จัดการของเจ้าแหลม

คือเจ้าแหลมเขาก็ย้ำเสมอว่าเขารักน้องเก๋
เขาพูดในทางที่ให้เกียรติกับน้องเก๋มาโดยตลอดนะครับ
แล้วก็มีโครงการมั่นเหมาะเลยที่จะแต่งงานกันปีนี้

รวมถึงบัญชีต่างก็ให้น้องเก๋ดูแลนะฮะ

ถ้าพร้อมแล้วน่าจะมีการแถลงข่าว

ไม่อยากให้คุณแม่ออกมาให้ข้อมูล

มันจะกระทบกับทั้งหน้าที่การงาน
เกี่ยวกับตำแหน่งแชมป์โลกหน้าที่ราชการด้วย

คุณแม่เปิดเผยบอกว่าหลังจากมีกระแสข่าวนี้ออกมา
แหลมก็โทรศัพท์มาพูดคุยกับแม่
ขอแม่ออกสื่อให้น้อยลง

แล้วก็ทำได้ทุกอย่างที่ลูกขอด้วย

คือน้องเก๋บอกว่าแยกทางหรือว่าเลิกกัน

ทุกคนก็ยังรับรู้ข่าวแบบดีอยู่

เรารับรู้ข่าวว่ากำลังจะแต่งงานกัน